มากันที่คู่รักในวงการบันเทิงนะคะสำหรับธันวาแล้วก็กรีน
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่างานนี้สาวกรีนงานเข้าแน่
แน่งานที่ว่าเนี่ยไม่ใช่งานแบบว่างานดราม่าหรืองานอะไร
แต่ว่าเป็นงานเข้าจากคุณแม่ของหนุ่มธันวานี่แหละ
คือคุณแม่เนี่ยบอกว่าอยากจะอุ้มหลานแล้ว
แถมที่สำคัญตัวหนุ่มธันวาเองเนี่ยก็อินอิน

แชะภาพส่งให้สาวกรีนทันที
พร้อมกับบอกว่าอยากจะได้ลูกชายแบบนี้ลูกสาวแบบนั้น

กรีนเขาขอประกาศชัดเจนเลยนะว่า
ยังไม่รีบแต่งแน่นอนเพราะยังอยากทำงานสร้างฐานะให้มั่นคงก่อนซึ่ง
มีมุมมองเดียวกันว่าเราจะทำสร้างทรัพย์สินด้วยกัน

เพราะว่าเรามีแบ็คอัพที่ดีอยู่แล้วด้วย

ก็คงไกลคือเรื่องแต่งงานคงยังทีมยังไม่ได้แบบขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้ามองว่ามันเป็นทรัพย์สินที่สำหรับ
มาก็บอกว่าแล้วเขาก็เหมือนแบบก็อินนะคะอินแล้วก็มาคุยกับเราอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยนี่เราอยากได้ลูกสาวแต่บอกว่าก็มาเบ่งเองละกัน
ยังค่ะยัง อ่าตอนนี้เขาคบ
กันมา สามสี่ ปีก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่แต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่นะคะ